นี่ค่ะ ต้องปั๊มหัวใจลงมาร่วงกองกับพื้น

คือนั่งก้มหน้าเล่นมือถืออยู่ท้ายกระบะ
แล้วจังหวะรถขับผ่านเหล็กกั้นความสูง
อันนั้นน่ะนะ โอ้ย ใช่

หัวกระแทกร่วงตกมาที่พื้นตายคาที่เลยค่ะ
มันเป็นเหมือนคานอะเนอะที่เป็นที่วัดระดับความสูง
การอายุเพิ่งจะยี่สิบสี่ปีเองค่ะ
งไปยี่สิบเมตรคุณผู้ชมจะเห็นข้างหลังเมื่อกี้นี้ค่ะ
มีรถกระบะด้านหลังเนี่ยจะเห็นเลยว่าขนไม้มาเต็มกระบะ
คนขับคือนายสายชนเจนการพ่อคนตาย

อืมพ่อคือยืนก้มหน้าน้ำตาหยด

นายวิรพลกลิ่นดีเพื่อนผู้ตายเล่าบอกว่า
จริงเนี่ยคันนี้มากันสี่คน
กำลังจะเอาไม้ไปส่งที่โรงไม้ในตัวเมืองตราด

นายสายชนพ่อคนตายเป็นคนขับ
น้านั่งข้างอยู่ในห้องโดยสาร
ตัวเขาก็นั่งอยู่บนกองไม้ริมท้ายกระบะฝั่งซ้าย
แต่ว่าคนตายนั่งตรงกลางอยู่บนถุงกระสอบใส่ของ

ถ้าสมมุติว่ามันมีแค่ไม้
ไม่ได้มีคนอยู่บนไม้อีกทีนึง
มันก็จะผ่านพ้นไอ้สองเมตรห้าสิบไอ้ตัวคานนี้ไปได้นะ
ใช่ แต่ทีนี้คนตายไม่ได้นั่งแค่บนกองไม้อะค่ะ
มันมีกระสอบของที่วางอยู่บนกองไม้อีกทอดเห็นไหม
เห็นไหมคะคือมันกองกันขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนภูเขาอะ
เพื่อนที่นั่งด้วยกันที่ไม่โดนเพราะเขานั่งริม

แต่ว่าคนตายนั่งตรงกลางคือเหมือนตรงยอดเลย

มันก็เลยสูงกว่าเขา
แล้วทีนี้จังหวะที่รถวิ่งอยู่เนี่ยคนตายก็นั่งก้มหน้าเล่นโทรศัพท์
ส่วนตัวเขาเองก็ก้มหน้าม้วนยาสูบอยู่เหมือนกัน
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงดังปั้ง เงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ
เห็นเพื่อนหงายหลังกระเด็นตกรถหัวฟาดพื้นถนนอย่างแรง
ก็เลยรีบตะโกนบอกพ่อจอดพ่อจอด
รีบลงไปดูกันเลือดนี่ไหลนองเลยอะค่ะ
เรื่องต้นตำรวจไปตรวจสอบเหล็กกั้นก็เห็นเลยว่ามีร่องรอยการกระแทกแล้วก็มีเลือดติดอยู่ด้วยนะคะ

มันเขียนเอาไว้นะว่าความสูงเนี่ยคือสองเมตรห้าสิบ
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตรงแถวนี้มันจะต้องมีเหล็กกั้นความสูงแบบนี้แหละ
เพื่อป้องกันรถบรรทุกที่มีน้ำหนักมากมาวิ่งบนถนน

จริงเขาบอกเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วค่ะ

แต่ส่วนใหญ่ยังไม่เคยเจอเคสที่คนเสียชีวิต

แต่อันนี้คราวเคราะห์ดันมานั่งอยู่บนข้างหลังอะค่ะ

เมืองต้นก็ต้องเชิญตัวคนขับไปสอบปากคำก่อน

แสดงความเสียใจด้วยนะคะ เสียใจด้วยจริงๆค่ะ

เพราะเห็นเยอะคนงานชอบไปนั่งท้ายกระบะ